ยังอยู่ในเรื่องของสุนัขนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของสาวสวยคนหนึ่งนะครับ

เป็นการที่เธอไปช่วยเหลือสุนัขจรจัดครับ

แล้วพวกหนูก็ตบไฟให้แล้วอะ
หนูยังชะลอกันเลยอะใช่ไหมอะ
เดี๋ยวก็หายไปไป โอ้ยยังลืมตาอยู่แป๊บนึงลูกปะ แข็งแรง
แถวนี้มีร้านหมอตรงไหนไหมคะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะ กลับมายังแม่ดูดีรถคันนั้นอะ ตรงพรหมพิราม

หญิงสาวในคลิปชื่อกุ๊กไก่ชิดชนกโพสต์ระบุว่าเจอน้องหมาตัวนี้นอนอยู่บนถนนครับ
เธอขับรถหลบแต่รถกระบะที่สวนมากลับทับน้องหมาตัวนี้
และไม่มีอาการจอดลงมาดูนะฮะ
เธอจึงกลับรถไปจอดขวางรถกระบะให้กลับมารับผิดชอบ

และพยายามปั๊มหัวใจจนฟื้นขึ้นมาหายใจดีขึ้น

อาการยังทรงต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
มาถึงข่าวเบาเกี่ยวกับสุนัขกันบ้างนะครับ
เป็นสุนัขพันธ์เพศทางเพศทางเมียนะครับ

สามารถพิเศษสามารถคาบเงินไปซื้อหมูแดงของโปรดกินเองได้
จนเป็นที่ร่ำลือของชาวบ้านแถวตลาดเก่าสัพยาจังหวัดชัยนาธครับ
เมื่อผู้สื่อข่าวลงไปดูก็พบเป็นความจริงอย่างร่ำลือกัน
เพราะเจ้าเฉาก๊วยอยากอาการนะครับโอ้โหคาบเงินไปจริงๆ
คาบเงินไปซื้อหมูแดงกินเองได้นะฮะ ยังรู้ด้วยว่าต้องรอเงินทอนอีกต่างหากนะครับ
และนำเงินทอนกลับคืนมาด้วยทุกครั้ง ค่ะ
นางสมปองปีนักกระพังนะครับเจ้าของเฉาก๊วย
ที่หน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์
เล่าว่านำเฉาก๊วยมาจากวัดแถวนี้ตอนแรกนำมาสองตัวสีดำเหมือนกัน
และแบ่งให้พี่สาวนำไปเลี้ยงหนึ่งตัว
ความฉลาดของเฉาก๊วยมีมาตั้งแต่เล็กครับ
ฟังคำสั่งรู้เรื่องให้เฝ้าร้านก็เฝ้า
และมักจะขอเงินไปซื้อหมูแดงกินทุกวัน
นะครับจนที่รู้จักกันของคนทั้งตลาดถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ
ทันทีเลยครับแบบนี้นะฮะ โอ้น่ารัก
นะฉลาดนะรอรอเงินทอนด้วย รอเงินทอนด้วยนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะฮะ ค่ะ